วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการติดตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่คันนายาวกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็ต้องบอกว่ามันก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน

ผู้ชายคนหนึ่งถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ที่สำคัญคือหนึ่งในสองของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุเพียงแค่สิบสามปีเท่านั้น
ใช่แล้วเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหรุมกระทืบแบบ ตอนกระทืบใช้เวลานานเลยนะคะ
ถูกต้องฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
บางคนก็มาตั้งวงดื่มสุราอะไรก็มี
จรปิดเนี่ย จะมี ผู้ชายกับผู้หญิงคนหนึ่งไปรุมทำร้าย ผู้ชายอีกคนนึง
สุดท้ายเขาเสียชีวิตผู้ที่เสียชีวิตชื่อในจีดขุนสันเทียอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคนชัยภูมินะฮะคนที่ทำร้ายเนี่ยผู้ชายชื่อในสอนเป็นแรงงานชาวลาว
อีกคนนึงเป็นผู้หญิงนะฮะเด็กหญิงอายุสิบสามปี นี่ครับ
ถูกรุมเตะรุมทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ลากศพเข้าไปนะฮะ
คุณจิรยุทธ์ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับชื่อว่านางสาวรุ่งอรุณอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่นะฮะ มีตัวเธอคือนางสาวรุ่งอรุณตามภาพนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
มีในจีดที่เป็นคนตาย มีนางสาวกิ่ง แล้วก็มีนายสอนคนก่อเหตุ ค่ะ
กับเด็กหญิงอายุสิบสามปีที่เป็นคนก่อเหตุอีกคนนึงสมมุติว่าชื่อเด็กหญิงบีก็แล้วกัน
แล้วก็มีนายพงศธรด้วยนะฮะ จากนั้นพอใกล้ถึงช่วงเกิดเหตุเนี่ย
นางสาวรุ่งอรุณกับในจีดเนี่ย ได้หุ้นเงินกันคนละยี่สิบบาท
จะเอาไปซื้อเหล้านะฮะแล้วก็มอบหมายให้กับนางสาวกิ่งเป็นคนไปซื้อ
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งได้ นางสาวกิ่งยังไม่กลับมา
นี่ฮะนางสาวรุ่งอรุณที่เล่าให้คุณจิรยุทธ์ฟังนะครับ
เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเมากันแล้วในจีดเนี่ย
ก็เลยตะคอกใส่เธอ ว่าทำไมกิ่งไม่มาสักทีนึง
หรือว่ากิ่งเนี่ยจะเอาเงินแล้วหนีไปแล้วไปซื้อเหล้ากินคนเดียวแล้ว
จากนั้นในจีดก็เดินออกจากวงเล่าไป อืม
ทำให้เด็กหญิงบีเนี่ยที่สนิทสนมกับเธอเนี่ย
ไม่พอใจหาว่าในจีดเนี่ยตะคอกเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยเดินตามในจีดไปค่ะนี่ฮะตามภาพเนี่ยฮะ
แล้วก็ไปกับนายสอน จากนั้นก็เป็นไปตามกล้องวงจรปิด
คือไปรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนางสาวรุ่งอรุณบอกว่า
ไม่คิดว่าทั้งสองคนจะไปทำร้ายในจีดเหมือนกัน
คือมันเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยมากนะแค่ตะคอกใส่กัน
ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องไปทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
ไม่รู้เขาทะเลาะอะไรกันแต่เท่าที่รู้คือน้องผู้หญิงเนี่ย
มันบอกไปทำอะไรพี่น้ำเออเขาเป็นน้องอะเนอะเป็นหลานเขาก็รักป้า
ไปทำร้ายอะไรพี่น้ำหรือเปล่าแล้วมันก็ลากพี่ผู้ชายไปไหนก็ไม่รู้
เลยตาแสนนั่นก็คงตามไป อืมมันนึกว่ามันจะมาทำร้ายพี่น้ำ
มันก็เลยลงลงมือลากลากแขนลากแขนไปในตึก
นั้นพี่น้ำก็ไม่รู้แล้วขวัญก็คิดว่าจะมาทำร้ายอะไรป้า
มันก็ห่วงกลัวป้าเลยนะ อันนี้มันเลยลงมือเลย
นอกนั้นป้าไม่รู้มารู้อีกทีว่า พี่คนนั้นตายแล้ว
นายพงศกรนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็อยู่ในวงที่นั่งดื่มเหล้ากันด้วย
เล่าให้กับคุณเจรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าเขารู้จักกับนายสอนนะ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยรู้จักมาสักห้าเดือนได้แล้ว
สอนทำอาชีพรับจ้างทั่วไปเวลาเลิกงานก็มาตั้งวงดื่มเหล้ากันนี่แหละนะฮะแถ
นี้นี่แหละนะฮะส่วนในจีดเนี่ยเพิ่งมาอยู่แถวนี้ได้สามวัน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากเงินยี่สิบบาทนั่นแหละนะที่ทะเลาะกันในวงเล่า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าผู้ตายเนี่ยจะแอบขึ้นไปขโมย โทรศัพท์ของเด็กหญิงบีบนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาบอกไม่ใช่นะฮะแล้วเท่าที่ทราบเนี่ย
เด็กหญิงบีก็ไม่ได้มีห้องเช่าไม่ได้มีที่พักเป็นหลักแหล่ง
ไปอยู่บ้านคนนั้นทีคนนี้ทีเพราะฉะนั้นผู้ตายจะไปขโมยโทรศัพท์มือถือในห้องของเด็กหญิงบีได้อย่างไร
นะฮะแล้วถ้าขโมยจริงเนี่ยตอนที่มานั่งดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ยก็ต้องทวงถามไปแล้ว
อยู่ที่สอนอคันนายาวถูกคุมตัวไว้นะครับท่านผู้ชมครับตอนแรกในสอนเนี่ย
เขาบอกเขาไปเยี่ยมมาแล้วในสอนปฏิเสธ
ก็เลยบอกไปว่าเออนี่มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะ
กล้องวงจรปิดมันมีหลักฐานออกมาแล้วนะเห็นว่าทำร้ายจริง
นายสอนก็เลยยอมรับว่าทำร้ายจริงเตะไปสองครั้งเท่านั้น
แล้วอ้างว่าที่เหลือเนี่ยเด็กหญิงบีเนี่ยเป็นคนทำทั้งหมด
ยืนยันว่าไม่ได้บังคับให้เด็กหญิงบีทำร้ายในจีดจนเสียชีวิตด้วย
เขาบอกเอ่อว่าไปงัดห้องเขา คนตายไปงัดห้องเขาทั้งทั้งที่เขาไม่มีห้องนอนน่ะ ไม่มีห้องนะ ไม่เกี่ยวแล้วเรื่องอะไรนะ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวแล้ว
ประเด็นไปได้เลยครับ ยี่สิบบาทแค่นั้นคือความโมโหแต่ทีนี้เขาเลยจะบ่ายเบี่ยงว่า ไปงัดห้องกู ทั้งทั้งที่เขาไม่มีห้องอะสอนบอกกูไม่ได้ทำ ไอ้ถอนมึง กล้องวงจรปิดจับได้ น่าจะเป็นเรื่องเงินยี่สิบบาท
เขาเป็นเหมือนผู้หญิงธอม ผู้หญิงธอมไง
อ่า เขาเขาไปกลางกลางเขาอะ เขาก็กระทืบ
เราไปคุยกับย่าของเด็กหญิงบีนะครับทุกผู้ชมครับ
ย่าบอกว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับ
ไปคุยกับหลานสาวที่สอนอคันนายาวนะฮะที่ถูกคุมตัวไป
หลานก็ยอมรับว่าทำร้ายเขาจริงนะครับ
สาเหตุหลานบอกว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ถูกในจีดปีนขึ้นไปในห้องเช่าของเพื่อนที่หลานไปอยู่ด้วย
แล้วขโมยโทรศัพท์มือถือของหลานไป ค่ะ
พอเจอกับในจีดเมื่อวานนี้ก็เลยทวงถามโทรศัพท์มือถือ
แต่ถูกในจีดตบศีรษะไปหนึ่งครั้ง
หลานก็เลยตามไปแล้วก็ทำร้ายเขา
แล้วก็มีผู้ก่อเหตุอีกคนนึงเนี่ย
บังคับให้หลานสาวเนี่ยทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
อันนี้ย่าเขาบอกกับเรานะบอกว่าหลานสาวเขาอ้างว่าอย่างนี้
ย่าเนี่ยมองว่าหลานสาวคนเดียวคงไม่สามารถทำร้ายผู้ชายจนตายได้
เพราะว่าหลานอายุแค่สิบสองจะครบสิบสามเต็มเนี่ยเดือนธันวาคมนี้
โดยหลานสาวไม่ได้เรียนหนังสือเพราะบอกว่าไม่ชอบเรียนหนังสือ
ส่งไปเรียนก็โดดเรียนเป็นประจำจบแค่ชั้นม๓
เป็นไปได้ว่าหลานสาวโมโหก็เลยทำร้ายเขานะคงมาจากการถูกตบศีรษะก่อน
อีกคนนึงที่ร่วมกับเขาอะเขาบอกเขาเจอแล้วโทรศัพท์
แล้วคนนั้นก็บอกว่าไปเอาเลยไปเอาเลยยุให้น้องไปเอา
น้องก็ไปเอาพอไปเอาปุ๊บพอจับโทรศัพท์มา
คนนี้ก็ลุกขึ้นตบหัวตบหัวแล้วก็เดินไป
น้องก็เลยวิ่งตามตามไปตีอะ
ไม่นะแต่เรื่องปากอะถ้าปากเขาเก่ง
ปากไหวไม่ได้สนใจแล้วก็ตาก็จะอยู่อย่างนี้

แต่คอยจ้องคนแต่ว่านิสัยจริงก็ไม่ได้มีอะไรล่าเริง

เป็นคนล่าเริงเป็นคนแบบมีใครทำอะไรใครเป็นอะไรช่วยเหลือเขาหมด
สำหรับศพของในจีตอนนี้ยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ญาติก็มีคุณพ่อที่อายุเก้าสิบเนี่ยมาจากสะแก้ว
วันนี้มาสอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนการรับศพจากพนักงานสอบสวนสนคณะยาวนะฮะ
กับภรรยาตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
ผู้ต้องหาคือในสอนยังปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายจนเขาตายนะครับ
แต่พยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะชัดเจนว่าเห็นว่าไปทำร้ายด้วย
ส่วนเด็กหญิงบีตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของสารเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะจุดตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์ที่เป็นอาคารร้าง
คนแถวนั้นก็บอกว่าก็จะมีคนเร่ร่อนเนี่ยไปอยู่แถวนั้นอยู่เป็นประจำแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องร้ายแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
แล้วเนี่ยเด็กหญิงบีตามภาพในกล้องวงจรปิดคือกระทืบอยู่นานเลยอะแล้วในสอนก็ลากเข้าไปที่มุมแล้วเด็กหญิงบีก็กระทืบซ้ำต่อด้วย
ทีมข่าวไปที่บ้านของในจีดในพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะคะคือตัวบ้านถูกปิดเอาไว้เพราะว่าเจ้าตัวมาทำงานในกรุงเทพเป็นปีแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ก็ตัดสินใจเดินทางไปหางานทำที่กรุงเทพ
จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยน้องชายก็ไม่กลับบ้านอีกเลย
บอกว่าพอเห็นคลิปแล้วเนี่ยนะรับไม่ได้เลยนะคะ
แค้นแทนน้องมากคือตามภาพในกล้องวงจรปิด
ที่ดูผ่านทางข่าวผ่านทางทีวีเนี่ยเธอบอกว่า
โอ้โหน้องเธอไม่มีโอกาสได้ต่อสู้อะไรเลย
เด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสามทำแบบนี้ได้ยังไงมันเกินกว่าเหตุมาก
แล้วยังไปโยนความผิดไปหาว่าน้องชายเธอขโมยโทรศัพท์มือถืออีก
ทั้งทั้งที่น้องชายเธอไม่ได้เป็นคนที่มีนิสัยขี้ขโมยเลย
ทำมาหากินแล้วน้องก็ไม่เคยอันลักเคยขโมยใคร ทีนี้อันคลิปออกมาว่าไปขโมยไอ้ โทรศัพท์เขาน่ะ มันไม่เป็นความจริง
เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะ
คนนี้ไม่เคยชกคนไม่เคยรักคน

แบบคนนั้นเค้นนั่นแบบนั้นคนนั้นแบบมันป่วย
นั่นแล้วที่นี่เดินคือเขาก็ว่าแต่คนกินเหล่าเมายา
แล้วอยู่นี่ไม่กินเลยอยู่นำกันมาเนี่ย
ส่วนนายสาคอนหวังปักกลางอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องของในจีดนะคะ
ก็บอกว่าพอเห็นภาพที่ในจีดโดนทำร้าย
ที่มีการนำเสนอผ่านทางการนำเสนอข่าว

กล่าวหาว่าในจีดไปขโมยโทรศัพท์อีก
นายสาคอนบอกว่าผมก็เป็นอีกคนนึงแหละที่ไม่เชื่อ

เชื่อว่าคนก่อเหตุน่าจะให้การเท็จนะคะ
ที่ผ่านมาในจีดไม่เคยดื่มเหล้า
แต่ตามข่าวบอกว่าในจีดล้อมวงดื่มเหล้า

สาคอนบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย

จีดพอย้ายไปอยู่กรุงเทพได้สักปีนึงแล้วใช่ไหมคะ

หรืออะไรแต่ถ้าตอนอยู่ในพื้นที่

ไม่เคยดื่มเหล้า ดูคลิปดูอะไรเราก็ทำใจไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไง เกิดมาก็ไม่เคยว่าเห็นเขาเป็นคนอย่างนี้สักที แต่ เราก็ไปก่อสร้างกันเราก็ไปด้วยกัน
เราเหมือนพี่ชายเขาเนี่ยก็เราต้องทำใจไม่ได้เพราะว่าเขาโดนโดนทำลายแบบนี้
เพราะว่าน้องน้องตัวเองโดยไม่ได้ต่อสู้จากหน่อย
แบบว่าเขาโดนโดนทำลายแบบนี้
เขากล่าวอ้างว่าน้องชายไปแย่งโทรศัพท์เขาไปขโมยโทรศัพท์
ไม่ใช่จริงหรอกครับเพราะว่าผมก็รู้นิสัยเขามาแต่แต่เล็กเลยเขาก็ไม่เคยเขาไม่เคยทำแบบนี้
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะพ่อของในจีดจะไปรับศพลูกชาย
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
ก็คือเป็นบ้านของคุณพ่อในจีดนะคะ
ชาปนกิจในวันพุธที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้ค่ะ

จะไปขโมยโทรศัพท์มือถือตามที่ผู้ก่อเหตุอ้าง
หรือว่าสาเหตุจากเงินยี่สิบบาทในวงเล่าแล้วก็มีการแบบด่ากันเนี่ยนะ
ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปทำร้ายร่างกายเขาจนเสียชีวิตแบบนี้นะคะ